อุทัยธานีกันหน่อยร้านทำผมร้านนี้เขาบอกโอ้โห
คิวแน่นทันทีเพราะว่าเขามีไอเดียเก๋
คืนกำไรให้ลูกค้ารถ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกบริการ
แต่คุณต้องทำสิ่งนี้ก่อนค่ะ
เหงา จริง
เนี่ยต้องทำอย่างนี้งั้นเราร้องพร้อมกันไหม
ยงนกกรงหัวจุกมันริก จอก
เขาบอกให้คุณพูดเองนะว่า

โชว์ลีลาออกสเต็ปแบบนี้
ดิฉันเข้าใจนะว่าทำผมนานมันเมื่อยมันเบื่อ

ร้านชื่อว่าร้านเสริมสวยมดดำบิวตี้
บ้านชุมชนทหารอยู่บนตำบลห้วยคด
อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีครับ
เขาจัดโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้า
ด้วยการลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการ
ไม่ว่าจะทำอะไรทำเคมีอะไรลดหมดเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยืดผมนะจาก หนึ่งพันสองร้อย เหลือ หกร้อย บาท โอ้โหลดไปเยอะ
รวมถึงบริการยืดโคนดัดปลายอันนี้แพงที่สุดเขาบอก
ยืดโคนแล้วดัดปลายแพงสุดพันแปดเหลือเก้าร้อยบาท
เท่านั้น อย่างไรก็ตามนะคะโปรที่คุณจะต้องใช้ลด ห้าสิบ แต่อย่างนี้เนี่ยนะ
มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเล็กน้อยด้วยการให้ลูกค้าเต้น
นั่นไง นั่นไง เพื่อแลกโปรโมชั่นซึ่งมีลูกค้าร่วมสนุกสนานตลอด
คือบอกเลยว่าร้านนี้คึกคักมากทำผมยังไม่เสร็จเลยลุกขึ้นเต้นแล้ว
แต่จริงมันช่วงเวลาที่รอไงก็ให้ลูกค้าได้มายืดเส้นยืดสาย
การลุกขึ้นเต้นออกกำลังกายอยากเต้นเพลงอะไรอยากร้องเพลงอะไร
ยังไงเต้นกันไปได้เลยและโปรโมชั่นนี้บอกเลยว่าเขาจัดแค่ปีละหนึ่งครั้ง ปีละครั้ง
คิวล่วงหน้าได้เลยเดี๋ยวเราติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างไว้
ดิฉันจองเลยดิฉันขอโปรโมชั่นลด

เขาไม่ได้ให้คุณเต้นทั้งเพลงเต้นเยอะขนาดนั้น
ห้าสิบพอ เต้นเยอะไม่ลดเยอะ ไม่ลดเยอะเต้นเยอะเต้นน้อยก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน
คุณไปไหม คุณจะไปทำอะไรให้เขาดูลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปสิ
ดิฉันเหรอทั้งร้องทั้งเต้นเลย โอ้นี่กากะร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่
เอาก็เป็นไอเดียในการเรียกลูกค้าด้วยนะคะของร้านค้า